สรุปง่ายไอ้วุ้นมันเลิกกับแฟนคนนี้
แล้วก็เขาบอกว่าแฟนคนนี้แฟนเก่าของไอ้วุ้นน่ะ
ที่เด็กกว่าไอ้วุ้นจะเป็นแฟนกับแต้วจริงหรือเปล่าคุณแม่เหมียว
ข้อใช้หลายดวงสรุปการที่ที่สถานการณ์ไว้
เขาบอกแฟนไอ้ไอซ์อะ ไม่ได้จีบไอ้แต้วแฟนเก่าไอ้ไอซ์อะ
ไม่ได้จีบไอ้แต้วมีข่าวว่าจีบไอ้แต้วจีบไอ้แต้วอยู่ไม่ได้จีบไอ้แต้ว
ที่ สักเยอะเหรอ? ไม่ได้คุยกับแต้ว
เออแต่คุยอีกคนนึงเป็นนางเอกมึงรู้ยังว่าใคร

เขาเขียน ใคร รถเมย์ไม่รู้เขียนกระดาษมาทำไมรถเมย์ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวไม่ทำคุณปรินาคุณแม่ ไม่ต้องปรินาปรินา
ฉันเล่าพรุ่งนี้ก็ยังทันอุ้ยปรินาอะใคร
ใครอะ อีกคนไงคนเขาบอกว่าใช่ไม่ใช่น้องเต้า

อิสระด้วยโอ้โห คนนั้นไงคุณแม่
ใครคนนั้นน่ะคนไหนแองจี้อย่าแอป

ไม่ใช่แต้วคนนั้นไงดังเลยคุณแม่
เออ อิสระเหรอ มีคนเดียว อิสระ
หยุดร้ายโพลย์จุดเวลารุน๘๘๘
หลายร่วมเป็นที่งำลัง
ฟังดักษ์